คุณผู้ชมครับบรรยากาศล่าสุดบริเวณท้องสนามหลวง

ประชาชนยังคงเดินทางไปอย่างต่อเนื่อง
เพื่อหวังจะเข้าไปกราบศักระพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช
ยังพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทในพระบรมมหาราชวัง
แต่ว่าปัญหาที่พบณขณะนี้ ล่าสุด ค่ะ

ที่อาจจะยังไม่ถูกต้องตามระเบียบแบบแผนนะครับ
ปัญหานี้ก็มีการช่วยเหลือบรรเทาในเบื้องต้นแล้ว
หน่วยงานต่างผู้มีจิตอาสาใจบุญ
นำเสื้อผ้ามาคอยเปลี่ยนให้อำนวยความสะดวกนะครับ
เราจะไปติดตามบรรยากาศณขณะนี้
พร้อมกันกับคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้ง
ผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากท้องสนามหลวงครับ
ทางมาที่สนามหลวงให้เข้มงวดมากขึ้นนะครับ โดยขอความร่วมมือให้ประชาชนแสดงบัตรประจำตัวประชาชนหรือใบขับขี่ก่อนเข้าพื้นที่ครับ ประสบกนิกรยังเดินทางมาถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้ากันอย่างต่อเนื่องนะครับ แต่หลายคนก็ยังไม่สามารถเข้าไปในพระบรมมหาราชวังได้เนื่องจากการแต่งกายไม่ถูกต้อง
โดยเจ้าหน้าที่ยังฝากเน้นย้ำให้ประชาชน

ก่อนที่จะเดินทางมาที่พระบรมมหาพระราชวังครับ
และถึงแม้ว่าที่สนามหลวงจะมีจิตอาสาตั้งเต็นต์ให้ประชาชน
เข้ามาเปลี่ยนเครื่องแต่งกายที่ถูกต้องได้
แต่ล่าสุดก็พบว่ายังมีไม่เพียงพอต่อความต้องการของประชาชนที่เดินทางมาที่นี่ครับ
วันนี้ก็คือตอนนี้ณเวลานี้นะคะชุดเริ่มหมดค่ะ
เพราะว่าข้างในน่าจะติดพิธีแล้วก็เลยยังไม่ได้มาคืนค่ะ
ก็ประชาชนที่ที่ยังรอเปลี่ยนชุดก็รอก่อนค่ะ
จริงปัญหามากที่สุดเลยก็คือเหมือนกับเขาไม่เข้าใจว่าแต่งตัวยังไงถึงถูกต้องนะคะ
จริงการแต่งตัวเนี่ยบางคนเขาก็จะมีสีสันมาบ้างอย่างนี้ค่ะ
ก็อยากจะบอกให้ประชาชนทุกคนนะคะพยายามแต่งตัวให้เรียบร้อยที่สุด
จะได้ไม่เสียเวลาที่จะต้องรับบัตรคิวแล้วก็ต้องมาเปลี่ยนเสื้อผ้าอีก
จะได้พอมาถึงปุ๊บ ผ่านหน่วยคัดกรองสามารถเข้าไปกราบได้เลยค่ะ
และวันนี้ยังมีอาสาสมัครนำผ้าถุงจำนวนหนึ่งร้อยผืน
แจกจ่ายให้กับประชาชนที่สนามหลวง
หลังจากพบว่าการแต่งกายที่ไม่ถูกต้อง
ทำให้หลายคนไม่มีโอกาสเข้าไปถวายสักการะพระบรมศพในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ
ก็เตรียมมาร้อยผืนนะคะ
ทางประชาชนจะได้มีโอกาสเข้าไปกราบพระบรมโกศนะคะ
ข้างในก็จะต้องแต่งกายให้ถูกต้องก็เป็นห่วงทางแบบว่า
ทางพี่ที่มาแบบจากต่างจังหวัดอย่างนี้อาจจะแบบบางทีไม่สะดวก
เอากางเกงมาหรือยังไม่ทราบข้อมูล
ก็เลยเป็นห่วงว่าเขาจะไม่ได้เข้าก็เลยเตรียมมาค่ะ
เพื่อจะได้แบบเป็นส่วนหนึ่งอย่างน้อย
ก็ทำให้พี่เขาได้มีโอกาสเข้าไปกราบท่านอย่างนี้ค่ะ
ขณะที่วันนี้เจ้าหน้าที่เพิ่มมาตรการรักษาความปลอดภัย
ในการตรวจตาผู้ที่จะเดินทางเข้ามาที่สนามหลวง
นอกจากจะต้องเข้าเครื่องตรวจวัตถุโลหะแล้ว
เจ้าหน้าที่ขอความร่วมมือให้ประชาชนนะครับ
แสดงบัตรประจำตัวประชาชนและตรวจกระเป๋าเพื่อความปลอดภัยด้วย

นักท่องเที่ยวสามารถเข้าชมวัดพระแก้วได้ตามปกติแล้ว
แต่การจราจรบริเวณโดยรอบสนามหลวง
ยังสามารถเคลื่อนตัวได้อย่างต่อเนื่อง
โดยรถยนต์ยังวิ่งผ่านถนนราชดำเนิน

เพื่อเข้าสู่แยกอรุณอมรินได้ตามปกติครับ
ขณะที่กองอำนวยการร่วมกรุงเทพมหานคร
ยังฝากถึงประชาชนที่เดินทางมาที่สนามหลวงนะครับ
ขอให้ช่วยกันรักษาความสะอาดบริเวณโดยรอบด้วย

มีขยะถูกทิ้งไม่เป็นที่เป็นทางไว้จำนวนมากครับ

รายงานสดจากพระบรมมหาราชวัง